เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาชุมชนแถวแถว
ในคลิปเนี่ยนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงปืนโอ้โหหลายนัดมาก

คือเพื่อนบ้านเขาเนี่ยทะเลาะกับคู่อริ
คู่อริมาที่บ้านของเพื่อนบ้านแล้วคู่อริคือยิงใส่
ในคลิปนี้จะได้ยินเสียงปืนเป็นสองชุดนะคะชุดหนึ่งคือหลายนัดมาก
คนก็วิ่งหนีหลบกระสุนกันแล้วก็โอ้โหน่าเห็นใจมีผู้หญิงท่านหนึ่ง
หลบกระสุนเข้าไปในบ้านเ ธอท้องอ่อนๆสองเดือนถึงขั้นแท้งลูกเลยอะค่ะครับ
แม่มันแม่มันยืน แม่มันยืนอยู่ตรงนี้ไม่อยากยิงเหรอแม่กูยืนอยู่ตรง วิ่งกันโอ้โหรถ
โอ้โหกลางดึกคืนวันเสาร์นะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนนะคะ

ชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งจตุจักรกรุงเทพ
เจ้าของคลิปเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าประเด็นคือเพื่อนบ้าน

ก็เลยออกมาดูว่าเอ๊ะเขาเสียงดังอะไรกัน
จังหวะนั้นคู่อริของเพื่อนบ้านควักปืนออกมายิงเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้พี่สาวแฟนของเจ้าของคลิป
ท้องอ่อนคือท้องสองเดือนเธอวิ่งหลบ
กลัวจะโดนลูกหลงกลัวจะโดนกระสุน
ตกเลือดแท้งลูกเลยอะค่ะ
ตำรวจสนประชาชื่นไประงับเหตุ

เพราะเพื่อนของผู้ก่อเหตุคมขู่
ห้ามครอบครัวของเจ้าของคลิปไปให้ปากคำไปเป็นพยานทางคดี
ขู่เลยว่าเหมือนกับผู้ก่อเหตุเองเส้นใหญ่
รู้จักตำรวจผู้หลักผู้ใหญ่เคลียร์คดีได้
ทางครอบครัวของเจ้าของคลิปก็กังวลว่าเอ๊ะจะปลอดภัยไหมเนี่ย
ก็เลยส่งเรื่องร้องเรียนไปทางเพจสายใหม่ต้องรอด
ทีมข่าวของเราก็เลยตามเรื่องนี้ให้ด้วยค่ะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับผู้หญิงที่เธอแท้งลูกเลยนะคะ
นางสาวพิญญาพัฒน์อายุยี่สิบสี่ปี
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอก็นั่งอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเถียงกัน
สักพักได้ยินเสียงปืนรัวมาทางฝั่งที่เธอนั่ง
โอ้โหตอนนั้นน่ะทุกคนที่อยู่แถวนั้นแตกตื่นวิ่งหลบเข้าบ้านกันหมด
เธอเองก็วิ่งหนีตายช่วงชุลมุนนะคะ
เธอโดนเบียด ก็กลัวจะโดนลูกหลงอะเนาะ ครับ
มารู้อีกทีเอ้าเลือดออกรีบไปหาหมอ
หมอบอกว่าเด็กในท้องเสียชีวิตแล้วเธอแท้งลูกเลย
กลัวมากนะคะหลังจากเกิดเหตุ
ยังไม่ได้ฟังคำขอโทษอะไรจากฝ่ายที่ก่อเหตุเลยด้วย
ยังไม่ได้มีการแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยด้วยซ้ำ

ขู่ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่พอจะเป็นพยานทางคดีได้ค่ะ
บอกอย่านะอย่าไปเป็นพยานนะอย่าไปให้ข้อมูลนะ

ตอนนี้กังวลใจกันมากนะคะ
ขอฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แบบนี้มีส่วนไหม
เขาก็บอกว่าเป็นไปได้เพราะว่าเด็กมันยังอ่อน
มันสามารถหลุดได้ง่ายแค่ทำอะไรแรงมันก็มีผลกระทบแล้วอะไรอย่างนี้
ตกใจมากอะพี่ในคลิปตาหนูโต ก็คือตกใจอะ
มันก็กระแทกแรงกระแทกกันนะพี่
มันก็อัดกันเนอะท้องมันกำลังอ่อนอะ
ทีมข่าวของเราก็คุยข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะ
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องของญาติพี่น้องทะเลาะกันเอง

ทีมข่าวของเราได้คุยกับคนที่ชื่อฟ้านะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าฟ้ากับเบ้นที่เป็นพี่ชายอะ
ทะเลาะกันเรื่องที่พี่ชายไปแจ้งจับสามีเธอ
หาว่าไปข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุสิบสามปี
ซึ่งจริงแล้วมันไม่ได้เป็นการข่มขืน
เด็กคนนั้นมาบริการสามี
ซึ่งทางฝ่ายพี่ชายเองก็ไม่ค่อยลงลอยกับเธอมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ก็เลยยุให้เด็กไปแจ้งความเอาเรื่อง
เธอก็เลยไปประกันตัวสามีออกมา
คืนวันที่หกพฤศจิกายนฝั่งของพี่ชายเลยมาหาเรื่อง
เพราะคิดว่าสามีเธอกับญาติจะเอาเรื่อง

อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงไปในคลิปนี้

คือไอ้ตรงที่มันเกิดเหตุตามคลิปนี้ค่ะ

มีแม่มีเมียมีอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องอะเยอะมาก
แต่ว่าโอ้โหรัวยิงหลายนัดแบบนี้
อย่างในคลิปถ้าคุณผู้ชมฟังดีจะได้ยินเสียงคนตะโกนว่า

ก็คือมีแม่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย

คนมันต่างคนต่างเข้าหากันนะพี่
ฝั่งนู้นมันก็คิดว่า ทะเลาะตีกันแล้ว
แบบว่าจะทำพวกเนี้ยมันก็เลยยิงเลยทีเนี้ย

ก็คือเหมือนเหมือนฝ่ายรอดูรออยู่เลยอะว่าถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้
หรือทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบก็รอจะยิงเลยอะเพราะมันถือปืนรอตั้งแต่แรกแล้วอะ
ตอนที่คุณสุชาดานักข่าวของเรากำลังสัมภาษณ์
ญาติของฝ่ายที่ถูกไล่ยิงอยู่นะคะ
เมียของในเบ้นขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในพื้นที่
แล้วก็แม่ก็โวยวายบอกอย่าฟังความข้างเดียวนะ
ที่พี่ชายเขาทำลงไปมันไม่ใช่การรัวปืนใส่
มันเป็นการยิงปืนลงน้ำ เพื่อระงับเหตุ
และสองฝ่ายก็ทะเลาะกัน
คุณสุชาดานักข่าวของเราอยู่ตรงนั้นทำยังไงล่ะทีนี้

หาว่าลูกเราเนี่ยไปแจ้งจับพวกมันข่มขืนข่มขืนคน แล้วไปแจ้งจับ แล้วก็แค้นลูกเรา

ฟังมาอย่านะ อย่านะหมาพอแล้วลูก
เรื่องเรื่องว่า

ญาติพี่น้องทะเลาะกันเองบ้านใกล้เรือนเคียงกันด้วย
คุณสุชาดานักข่าวของเราไปเจอในเบ้นค่ะ
หลังจากเหตุการณ์ตรงนี้มันสงบลงอะนะคะ

เบ้นบอกว่าเบ้นเห็นน้องเขยกับญาติ
ก่อเหตุคมขืนเด็กมาหลายครั้ง
ครั้งนี้เด็กผู้หญิงที่โดนข่มขืนมาปรึกษาก็เลยให้คำแนะนำไป
ไม่ได้ไปจี้ให้ใครถูกจับไม่ได้มีอำนาจอะไรขนาดนั้น
คืนเกิดเหตุเบ้นบอกว่าเบ้นเข้าไปเพื่อที่จะพูดจะคุยจะเคลียร์
ไม่ได้ไปหาเรื่องแต่อีกฝ่ายไม่พอใจเถียงกัน
ฝั่งเขาเนี่ยมีเป็นสิบฝั่งเบ้นมีแค่สี่คน
เห็นท่าไม่ดีก็เลยเอาปืนยิงลงน้ำเพื่อระงับเหตุ
ไม่ได้ยิงตั้งใจจะให้ไปโดนใครทั้งนั้น
ยืนยันว่ายิงลงน้ำเบ้นบอกแบบนี้
แต่เบ้นก็ยอมรับว่าทางเบ้นเป็นคนยิง
บอกว่าที่ผ่านมาไม่ลงรอยกับน้องสาวที่ชื่อฟ้า
และไม่ลงรอยกับญาติญาติอีกฝั่งหนึ่งกลุ่มของฟ้า
เพราะมักจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เคยเตือนแล้วให้แยกตัวออกมา
แต่น้องสาวที่ชื่อฟ้าก็ไม่ยอมฟัง
ผมเนี่ยเขาเลยยิงปืนลงน้ำ เขายิงปืนตามตามเราบอกว่าเราบอกว่าใครทำพี่เบ้นจริงครับตามคลิปเลยใครทำพี่เบ้นเจอกูจริงครับแต่เขายิงปืนลงน้ำเพื่อระงับเหตุ พอเขายิงปืนแล้วพวกนั้นก็เลยถอยเข้าบ้าน อันนี้คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น
ไม่ได้ว่าเอากลุ่มนั้นมาเพื่อมีปัญหา
จะมาทำร้ายร่างกายกลุ่มนี้มันไม่จริง

เบ้นมือยิงอะค่ะที่เบ้นบอกยิงลงน้ำใช่ไหม
จริงสองกลุ่มนี้เขาก็สนิทกัน

ก็ไม่เคยเห็นทะเลาะหรือมีปากเสียงอะไรกันนะ
ก็เลยไม่รู้จริงว่าเขาขัดแย้งกันเรื่องอะไร
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจสนประชาชื่น
จับตัวนายปฏิพานสุภาชิน
นายประกายเพชรศรีกัณฑา
ก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุนะคะ
ก็นำตัวมาดำเนินคดีตามพรบออาวุธปืนและพยายามฆ่า
รวมไปถึงเรื่องของการครอบครองปืนและเครื่องกระสุนปืน
เรื่องของการพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรและเรื่องของการยิงปืนด้วย

ส่วนคนที่ขี่รถพามือยิงออกจากจุดเกิดเหตุ

เป็นผู้ต้องหาไม่ให้ต้องรับโทษ
ผู้ต้องหาถูกฝากขังต่อศาลแล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ